ช่วงนี้อย่างที่มีคำเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนนะคะ
ปรากฏว่าก็ส่งผลกระทบแล้วนะคะ
ที่ระยองคุณผู้ชมคะจู่เนี่ย
ฝนตกหนักเลยนะคะคนขับรถตู้เนี่ย
ซึ่งเอารถไปจอดพักใต้ต้นไม้ในวัด
เกิดเจอกับฟ้าผ่าลงมาค่ะ
คนขับเนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคนด้วยกัน
นี่แหละค่ะสภาพที่วัดสวนหลาวนะคะ
ตรงบริเวณเพลิงพักใต้ต้นไม้ใหญ่ก็มีเศษกิ่งไม้หักใบไม้เกลื่อนพื้นเลยค่ะ
มีคนพบศพของนายคุณากรโครงพิมายนะคะ
ผู้ตายอยู่ในสภาพที่ศีรษะกับลำตัวมีรอยไหม้ถูกฟ้าผ่าคุณผู้ชมค่ะ
แล้วใกล้กันเนี่ยก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคน
มีอาการชาตามแขนตามขาร่างกายอ่อนแรง
ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะคะ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าปกติเขาจะมาจอดรถพักกันตรงนี้แหละนะคะ
เพื่อที่จะรอไปรับคนงานที่นิคมอุตสาหกรรม
ก็นั่งกินข้าวเที่ยงกันแล้วจู่ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ
แล้วมีเสียงฟ้าผ่าต้นไม้ดังมากเลยครั้งหนึ่งนะคะ

แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่บนเปรย์
กำลังชาร์จแบตมือถืออยู่แล้วอยู่ใกล้ปลั๊กไฟที่สุด

ก็เลยถูกกระแสไฟฟ้าจากฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ

อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายนะคะ

อันนี้ชาวสวนเจอผลกระทบเลยค่ะ
ชาวสวนทุเรียนโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วแบบ
ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะที่โป่งน้ำร้อน

พายุแบบนี้สามสิบนาที

เขาบอกบางสวนเนี่ยห้าร้อยลูก
บางส่วนโชคดีหน่อยก็สามสิบลูก

พายุถล่มนะคะสามสิบนาที
ทุเรียนบางต้นหักโค้นเลยค่ะ
ลูกทุเรียนหล่นเกลื่อนพื้นโอ้เห็นใจชาวสวนจริงค่ะ
บางคนเนี่ยบอกพูดไม่ออกเลยค่ะพอพายุสงบมาเดินตรวจความเสียหายเข่าแทบสุด
คือสวนเขาเนี่ยอยู่ตรงกับช่องพายุพัดผ่านพอดี เสียหายไปเกือบสองตันนะคุณผู้ชมคะทุเรียนนะคะ
อีกแค่เดือนเดียวจะตัดส่งตลาดได้แล้วอะค่ะเจอแบบนี้เห็นใจจริงๆค่ะ
โอ้เสียดายครับ ลูกใหญ่ ใกล้ได้ขายแล้ว เสียดายมากครึ่งชั่วโมง เกลื่อนโคลนเลยครับ
นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งสวนนะก็ถนอมมาทั้งปีนะคะจนถึงเวลานี้นะคะฮะ